คือถ้าเกิดว่าเป็นคนเราเวลาทานอะไรไปแล้วแบบเศษอาหารติดฟัน

ไม้จิ้มฟัน ขัดฟัน ไม้จิ้มฟัน เออเอาแงะออก
แล้วถ้าเกิดเป็นช้างเวลาที่เขาเคี้ยวย่าเคี้ยวฟาง
แล้วมันไปติดกับพุงแก้มเขาเขาจะทำยังไงอะคะ

แล้วเนี่ยควานช้างคิดเป็นไอเดียออกมาเองนะคะ
แต่ว่าไม้จิ้มฟันช้างของเขาจะต้องใหญ่ของคนถูกไหม แน่นอน

นี่ค่ะนายสันติมีความสงบอายุห้าสิบหกปี

นี่คือควานช้างประจำศูนย์ดูแลช้างชรา
ของปางช้างแม่สาที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ซึ่งก็เป็นควานช้างประจำของพังแม่อ้วน
พังแม่อ้วนอายุเยอะแล้วคุณผู้ชมเจ็ดสิบปีค่ะ
ควานช้างก็พบวิธีการที่จะช่วยช้างแก่ช้างชรา
ที่เขาเคี้ยวย่าเคี้ยวฟางแล้วไปติดในกระพุงแก้ม
แนวคิดมาจากคนเลยคือคนกินอาหาร
เวลาอาหารติดตามซอกฟันใช้ไหมจิ้มฟันใช่ไหม
ช้างก็เหมือนกันแต่ว่าช้างเขาเอามือแคะเองไม่ได้
เขาไม่มีเอางวงแคะก็ไม่ได้ไปไม่ถึง
แล้วที่ผ่านมาค่ะ ควานช้างบอกจะเห็นช้างชราเนี่ย
ยืนซึมอ้าปากค้างน้ำลายไหลยืดไม่ยอมกินอาหาร
ทางแม่อ้วนมีอาการแบบนั้นเลย
แล้วก็เคยถูกนำส่งโรงพยาบาลช้างมาแล้วก็ยังไม่หาย
ทีนี้ด้วยความที่เป็นควานช้างก็ต้องรู้ใจช้างที่สุดถูกไหม
ก็เลยมีการสั่งให้ช้างอ้าปากให้ดูหน่อย
พังแม่อ้วนก็อ้าปากให้ดู ควานช้างเห็นว่าอ้าวพังแม่อ้วนครับ
มีย่าที่เคี้ยวไม่ละเอียดนี่ดูสิติดอยู่ที่สองกระพุงแก้ม
โอ้โหนี่วิธีแคะ ฟันช้าง ถูก ต้อง
คนเนี่ยแหละค่ะต้องช่วยเหลือ เอาไม้จิ้มฟันช้างเนี่ยไปแคะตรงกระพุ้งแก้มแคะกระพุ้งแก้ม
แล้วก็ทำให้ไอ้พวกเศษย่าเศษฟางมันหลุดออกมาได้

ใช่ ค่ะ เป็นปมเป็นก้อนเลยดูสิคะ
แล้วเขาใช้ไม้ไผ่ที่มีกิ่ง
เมื่อกี้ที่คุณชิสาบอกว่าเอ๊ะมันดูเหมือนเหมือนตะขอ
แต่จริงแล้วมันคือตาไม้

ใช่ค่ะความยาวสักประมาณแปดสิบเซนถึงร้อยเซนนี่แหละ
เกี่ยวย่าที่ติดกระพุงแก้มเกี่ยวย่าที่ติดฟันช้างออกมา

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะนายสัตวแพทย์รณชิตรุ่งศรี
สัตวแพทย์ประจำปางช้างแม่สา
ก็บอกว่าปัญหาช้างแก่ที่เคี้ยวย่าไม่ละเอียดไปติดตามกระพุงแก้ม
ก็ทำให้ช้างเองมีอาการกระอักกะอ่วน

ถ้าเกิดควานช้างไม่รู้วิธีการแก้ปัญหา

แต่เวลาควานช้างเขามีไม้จิ้มฟันที่คิดค้นเองแบบนี้
เป็นอีกวิธีหนึ่งค่ะที่จะช่วยช้างได้นะคะ โอ้ดีนะ
ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันแบบนี้